ครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับท่านผู้ฟังครับ
มีคำตอบแล้วอย่างที่บอกครับว่า
เมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงว่าช่วงนี้
และช่วงที่ผ่านมาผู้ติดเชื้อโควิดที่เขาลงทะเบียน
เก็บตัวรักษาตัวอยู่กับบ้านเนี่ย
มียอดรวมแสนแล้วนะครับเฉพาะในกอทม.
แล้วปัญหาก็คือว่าหลายรายที่กักตัวอยู่ในบ้าน
เขาอยู่ในสภาวะเหมือนถูกทอดทิ้ง
ไม่ได้รับยาไม่ได้รับอุปกรณ์ไม่ได้รับค่าอาหาร
เหมือนที่เคยแจกแจงไว้ตอนแรกแรก
วันนี้มีคำชี้แจงที่ตามมาคือ
คนขับมอเตอร์ไซค์เพื่อจัดส่งยา

ถึงบ้านรับสมัครเพิ่มเติมอยู่ตอนนี้
เพราะคนที่มีอยู่ทำไม่ทัน

กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ของกระทรวงสาธารณสุขที่มีชื่อย่อว่าสบส.
เขากำลังช่วยจัดหาสถานพยาบาล

ให้ไปดูคนที่กักตัว

ที่ตอนนี้มีคำสั่งให้เปิดรับแจ้ง

ว่าใครอยู่เขตไหนให้ติดติดต่อไปเขตนั้น

มีประชาชนใช้บริการวันหนึ่ง

เขตกำลังจะจ้างพนักงานเพิ่มเติม
ให้เพียงพอที่จะบริการอยู่
นี่คือสามข้อที่ชี้แจงมา

ให้มันเป็นจริงตามนี้เถอะครับ

เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกลอยแพ้ถูกทอดทิ้ง

แต่สิ่งที่ต้องคำถามต่อคือว่า

ไหนล่ะครับคลินิกชุมชนอบอุ่น

ไหนล่ะครับศูนย์บริการสาธารณสุขของกอทมหก

จะคอยทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง

ที่เขาลงทะเบียนกักตัวอยู่กับบ้าน

มันมีปัญหาในการปฏิบัติตรงไหนล่ะครับ
จึงให้สบสของกระทรวง

สถานพยาบาลพี่เลี้ยงอีกทางหนึ่ง
แล้วคลินิกชุมชนอบอุ่นสองร้อยสี่แห่ง
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพสปสชเนี่ย

สปสชเป็นผู้รับผิดชอบในเชิงโครงสร้าง
ส่วนปัญหาของศูนย์บริการสาธารณสุขของกอทมหกสิบเก้าแห่งเนี่ย
กอทมจะต้องรับผิดชอบ

คนเขาก็นินทากันว่า
การทำงานของกอทมมีปัญหา
คนเขานินทากันว่าระหว่างกอทม.
กับสบค ร้องเพลงกันคนละคี
คนนั่งหัวโต๊ะคือพลเอกประยุทธ์
ท่านต้องใช้อำนาจอำนาจที่ท่านมีอยู่อำนาจที่ท่านไป
ย้ายจากที่ไหนที่ไหนต่อไหนมาไว้ในหน้าตักของท่าน
เนี่ย ท่านต้องสั่งการให้มีผลในทางปฏิบัติอย่างจริงจัง
ครับ คือต้องเอากันเรียกว่า ติดขัดตรงไหนจี้ลงไปตรง
นั้น ท่อตันตรงไหนทะลวงท่อตรงนั้น คือแก้กันหน้างาน
อย่าปล่อยให้ฝ่ายนั้นกับฝ่ายนี้ตั้งแง่กันอยู่ เพราะว่า
ผลของการตั้งแง่เนี่ยมันคือความเดือดร้อนของประชาชน คือ
ชีวิตและความตายของประชาชน อย่าลืมว่าตัวเลขผู้ติด
เชื้อโควิดที่ลงทะเบียนเก็บตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยมี
เป็นแสน แล้วมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าไม่แก้
ปัญหาตรงนี้ มันจะมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกเหมือนที่
ข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์วันนี้ สลดตายคาบ้านอีกยี่สิบหกศพ
ก็ไหนว่าพลเอกประยุทธ์ ประกาศิษย์ลั่นวาจาออกมาคราว
ที่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าอย่าให้เห็นอีกนะอย่าให้มี
อีกนะอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะเรื่องคนตายคาบ้านตายอยู่
หน้าบ้านตายริมถนนอ้าวถ้านายกไม่อยากให้มีไม่อยากให้เกิด
ไม่อยากให้เห็น ท่านก็ต้องให้ความสำคัญประเด็นนี้ อย่าง
จริงจังด้วย อย่าเอาแต่สั่งครับ สั่งไปแล้วเนี่ยต้องติด
ตามผลว่าฝ่ายปฏิบัติเนี่ยเขาทำตามที่สั่งไหมแล้วพอไป
ส่องดูรายละเอียดของการตายคาบ้านยี่สิบหกศพที่แถลงเนี่ย
พบว่า ยี่สิบสี่ รายตายคาบ้านในเขตกทมนี่เอง นี่ เขตกทม.
นี่เองครับตายคาบ้านยี่สิบสี่รายอีกสองรายอยู่ที่ชนบุรี นี่มัน
แปลว่าอะไรล่ะครับ แปลว่าระบบบริหารจัดการผู้ติดเชื้อใน
กอทมมีปัญหา ท่านลองคิดดูสิครับว่า ก่อนจะตายคาบ้าน
เนี่ยผู้ติดเชื้อโควิด เขาต้องผ่านช่วงเวลาอยู่หลายวัน
เมื่อเขาเริ่มมีอาการป่วยเขาคงต้องโทรหาที่ไหนต่อที่
ไหน เพื่อจะถามว่ามีเตียงไหมให้มารับเขาหน่อย แล้วพอ
เริ่มป่วยมากขึ้นก็มีไข้สูง มีอาการต่างต่างนาตาตาม
มา แล้วในช่วงเวลาที่ทอดยาวออกไปวันต่อวันวันต่อวัน
เขาต้องพยายามจะโทรหาให้ญาติพยายามจะโทรหาเรียกร้อง
ให้คนมาช่วยเหลือให้คนมารับเขาอาจจะต้องโทรไปทุก
จุดเท่าที่เขาจะโทรได้ แล้วเขาต้องโทรกันวันละหลาย
ครั้งเท่าที่มีปัญญาจะโทร ไม่มีใครนอนอยู่นิ่งเฉยหรอก
ครับ แล้วจนสุดท้ายทำไมเขาถึงตายล่ะครับก็เพราะไม่มี
ใครมารับตัวไปส่งในจุดที่ควรจะได้รับการดูแลไง
ครับ ไม่ว่าจะศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนามทั้งหลายทั้งปวง
น้อยก็กลายเป็นป่วยหนักสุดท้ายก็เสียชีวิตตายคา
บ้าน ตัวเลขคนติดเชื้อตายคาบ้านที่อยู่ในกทมยี่สิบสี่ราย มันฟ้องอะไรเราล่ะครับ มันฟ้องว่าระบบการบริหารจัดการที่นายกมอบหมายให้แต่ละเขตห้าสิบเขต
แบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบเนี่ย มันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย มัน
ไม่ได้ผลในทางปฏิบัติจริง ถ้าได้ผลในทางปฏิบัติจริง
ผู้ติดเชื้อจะไม่นอนตายคาบ้านแบบนี้ เพราะระบบที่วาง
ไว้คือผู้ติดเชื้ออยู่ในท้องที่เขตไหนก็โทรศัพท์ไป
เขตนั้นตามเบอร์ที่เขตนั้นประชาสัมพันธ์กันไว้
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้วก็ประสานให้รถไปรับไป
ส่งตามจุดที่ควรจะเป็นไปส่งศูนย์พักคอยไปส่งโรง
พยาบาลสนาม แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้จริงๆมันเป็นไปไม่ได้
ครับที่จะตายคาบ้านตั้งยี่สิบสี่ศพนี่ไงสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้
ว่าคำสั่งนายกไม่เป็นผลในทางปฏิบัติ แล้วถ้าคำสั่ง
นายก ผู้มีอำนาจเต็มไม่มีผลในทางปฏิบัติแล้วมัน
จะยังไงต่อมันจะหวังอะไรกันได้อีกหรือครับเนี่ยคือ
ในโลกของการบริหารเนี่ยนะครับ หลักการเขามีอย่างนี้ ถ้า
คำสั่งไม่เป็นผลในทางปฏิบัติ แล้วก่อให้เกิดความเสียหาย
มีคนสองคนที่จะต้องทบทวนหนึ่งคนออกคำสั่งสอง
คนรับคำสั่ง คนออกคำสั่งก็คือนายก คนรับคำสั่งก็
คือผู้ว่ากอทม มีคำตอบอะไรไหมล่ะครับ ปิดท้ายเนี่ย
แตะเรื่องนี้ไว้นิดหนึ่งที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อ
สักครู่อยากให้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งผม
คิดว่าก็เป็นเรื่องใหญ่ จวกพรกนิรโทษกรรม กวนวัคซีน
กับบุคลากรสาธารณสุข ยกเว้นความผิดรับผิดแพ่งอาญา
ย้อนหลังไปถึงกุมภาหกสาม คนก็สงสัยกันเยอะ ถึงจะ
อธิบายว่าอ๋อที่จะยกเว้นความผิดให้ก็คือว่าในช่วง
ที่มันทำงานกันฉุกระหุกแก้ปัญหาเรื่องการรักษา
โควิดเนี่ยมันอาจจะมีบางเรื่องที่ไม่ได้ทำตามขั้น
ตอนปฏิบัติของระบบราชการเดี๋ยวเขาไปใครไปฟ้อง
ทีหลังหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์จะเดือดร้อน
ก็เลยออกพรกรฉบับนี้คุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์แต่
ที่คนสงสัยคือ ปัญหาเรื่องการจัดซื้อวัคซีนการบริหาร
วัคซีนทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้คนเดือดร้อนกระจอ
งอแงเนี่ยแล้วถ้าคนไปหยิบเอาเรื่องนี้มาฟ้อง
เรื่องการจัดซื้อเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วพรกรฉบับนี้
จะตามไปคุ้มครองคนเหล่านั้นหรือเปล่าเขาสงสัยกันตรง
นี้ครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลายกยอดไปวันพรุ่งนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์